คุณผู้ชมค่ะคุณธนทรเนี่ยน่าจะได้รับคำถามนี้มาตลอดนะคะ
คือจะพาคนลงถนนไหมจะลงถนนไหม
คือเอาเท่าที่เคยสัมภาษณ์นะคะตัวของหัวหน้าพักอนาคตใหม่เองเนี่ย
ก็พยายามจะบอกว่า อย่างที่อาจารย์ประยุทธ์พยายามจะอธิบายว่า
เวลาพูดว่านอกสภาอย่าเห็นคำนี้หรือว่าพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งต้องห้ามหรือไม่ควรนะคะ
เช่นเดียวกันกับการชุมนุมเรียกร้องก็อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องที่ผิด
และไม่ควรจะทำในระบอบประชาธิปไตยอันนั้นเข้าใจได้
เพราะจริงแล้วมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการเมืองอย่างเดียวนะคะ
เวลาลงถนนรวมตัวกันชุมนุมมันมีทั้งเกษตรกรนะคะ
มีทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชนมีตั้งหลายเรื่องค่ะที่เราไปชุมนุม
นั่งหน้าธรรมเนียบชุมนุมที่สภาไปยื่นหนังสือ
แต่อันนี้มันพูดถึงเรื่องนี้เรื่องเดียวไงคะอาจารย์
คือมันตรงไปเลยว่าปียบุตรธนทรจะพาคนลงถนน
จะพาคนชุมนุมจะก่อม็อบอ่าจะสร้างบรรยากาศที่แบบ
เพิ่งผ่านมาไม่กี่ปีไหนบอกจะทำการเมืองใหม่
ก็จะพากลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วจะจะจะหนีไอ้เนี่ยค่ะที่เขา
ที่เขาเดาเอาไว้ได้ไหมคะ คือทางถ้าหากพรรคถูกยุบจริงนะครับ
แล้วคุณธนทรหรือผมเนี่ยหยุดบทบาทในทางการเมือง
หรือคุณธนาธรไปทำธุรกิจผมกลับไปเป็นอาจารย์
ถ้าผมกับคุณธนทรทำแบบนี้ผมคิดว่าส่งผลเสียสองประการ
หนึ่ง ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องยุบพรรคได้ใจในที่สุดก็ทำสำเร็จ

สองคืออะไรครับคนที่ฝากความหวังนะครับไว้กับเราเนี่ยนะครับ

ดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นพันธกิจเป็นภารกิจทางประวัติศาสตร์
ที่ต้องเดินหน้าต่อถ้าหยุดเข้าทางเขาครับ
ถ้าหยุดผมคิดว่าคนที่หวังกับเราแล้วก็จะสิ้นหวังอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเดินหน้าต่อนะครับแต่เดินหน้าแบบไหนนะจริง
จริงแล้วเนี่ย ต่อให้ยุบหรือไม่ยุบ
ผมกับธนาธรก็รณรงค์ข้างนอกสภาอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้ว นะครับ
เราก็จะขับเคลื่อนในเชิงประเด็น เช่น ตอนนี้เรากำลังทำแคมเปญเรื่องของการ
รณรงค์การยกเลิกการเกณฑ์ทหารภาคบังคับ
แคมเปญไปอีกล่าสุดคือเรื่องเกี่ยวกับ
ทลายทุนผูกขาดในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
เปิดประเด็นต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับที่ดินทำกินการกระจายการถือครองที่ดินนะครับ
ยังมีเรื่องของการกระจายอำนาจทวงคืนอำนาจจากส่วนกลางไปสู่ที่ท้องถิ่น
และที่สำคัญที่สุดการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ทั้งหมดนี้เราทำอยู่ต่อเนื่องมาโดยตลอดเวลาแล้ว
ต่อให้ยุบหรือไม่ยุบผมกับธนทรก็ทำอยู่ข้างนอกสภา
เพราะเราก็เชื่อมั่นว่าในสภาอย่างเดียวนะครับ
ด้วย สภาพการเสียงของพรรคการเมืองแบบนี้มันจะผลักจะดันอะไรต่าง
มันก็ต้องใช้ข้างนอกสภาประกอบด้วยนะครับ

ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะจัดม็อบมาล้มคุณประยุทธ์ล้มรัฐบาลไม่ใช่

แล้วบทบาทของธนทรปิยบุตรที่เดินคู่กันนอกสภา

เพราะอันนี้คือสิ่งที่มันยังไม่ได้ถูกยุบไงคะ

ฉันไม่แน่ใจว่าประเด็นจะยังเป็นประเด็นเหล่านั้นอยู่หรือเปล่า
อาจารย์จะไม่พูดถึงโครงสร้างอำนาจ
ไม่พูดถึงการสืบทอดอำนาจ

เหมือนกับแทรกแทรงองค์กรต่างอันนี้ในเชิงเก่าหาเขานะคะ
คือคงจะไม่ใช่เรื่องต่างที่ปียบุตรธนทรพยายามพูดมาตลอดนอกสภามั้งคะ
ก็ต้องผสมผสานกันผสมผสานกันทั้งหมดนะครับ

ถ้อยคำต่างที่ผมอภิปรายในสภาเนี่ย

คุณเอาธนทรออกจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับ

เสรีภาพในการแสดงออกของเราจะต้องหายไปด้วยหรือ
ตกลงเสรีภาพการแสดงออกของผมและธนทร
ถูกบังคับให้พูดในสภาอย่างเดียวเท่านั้นหรือ

ดังนั้นติดตัวผมมาตัดสิทธิ์การเมืองผม

คุณก็ตัดสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้งไป
แต่คุณตัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของผมไม่ได้
เพราะสิ่งนี้ติดตัวกับมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิด
ผมเกิดเป็นมนุษย์ผมคิดได้ผมพูดได้ผมแสดงออกได้
นั้นผมก็ใช้มันต่อเท่านั้นเองครับ
ส่วนประเด็นจะพูดจาเรื่องอะไรต่างมันก็อยู่กับสถานการณ์ว่าช่วงนี้

นะครับมองให้เป็นเรื่องปกติว่านี่ก็คือการเมืองก็คือว่า
ผมอยู่ในสภาไม่ให้ผมพูดผมก็ต้องไปพูดข้างนอก
พี่น้องประชาชนจะกดคลิปของผมดู
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกดคลิปแล้วก็ได้ผมไปพูดให้ฟังหน้าบ้านท่านเลย

อาจารย์แต่ว่าบรรยากาศมันจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วสิคะ
ถ้าสมมุติมีการรวมตัวกันนำโดยธนทรปิยบุตร หลังโดนยุบพักเนี่ย

อนาคตใหม่ถูกกันแกล้งธนทรถูกกันแกล้งปิยบุตรโดนกันแกล้ง
คือมันจะเป็นบรรยากาศเหมือนเกือบจะเป็นการเมืองเพียวเลยอะ
แล้วเป็นการพูดความขัดแย้งเก่าเอามาใหม่

คุณจอมขวัญผมวิเคราะห์แบบนี้นะครับว่า
การชุมนุมครั้งถัดๆไปถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ใช่ชนวนสาเหตุมาจากเรื่องของอนาคตใหม่หรอกครับ
การชุมนุมครั้งถัดไปที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
มันคือความทนไม่ไหว ต่อรัฐบาลชุดนี้
ทนไม่ไหวต่อสิ่งที่พวกคุณทำตั้งแต่ห้าปีที่แล้วจนมาสืบทอดอำนาจอีก
ผมเชื่อว่าการชุมนุมครั้งต่อไปขึ้นได้เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับที่คุณชอบหรือคุณไม่ชอบ

ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคอนาคตใหม่แล้ว
การลุกฮือขึ้นมาของประชาชนครั้งต่อไป
ถ้าหากจะเกิดนั่นก็คือสัญญาณที่หมายความว่า
รัฐบาลชุดที่แล้วและชุดสืบเนื่องต่อมา
คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรให้กับประเทศนี้ได้เลย
ในขณะเดียวกันเรากลับต้องเสียต้นทุนมหาศาลของประเทศนี้ไป

ผมว่าเรื่องนี้คือคือเหตุปัจจัยที่สำคัญ
ตามอาจารย์ก่อนนะคะว่าคนอาจจะมี ความคิด
หรือว่าต้นต่อความรู้สึกของตัวเองในการออกมาก็ได้
แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าประชาชนจะออกมาด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่
เรื่องนี้ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้วันนี้ว่าใครนำไม่นำนะครับ
แต่ในท้ายที่สุดสำหรับตัวธนทรตัวผมเนี่ยนะครับ
ผมยืนยันในเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็น
สิ่งนี้ตัดตัดออกไปไหนไม่ได้นะครับมันติดตัวกับมนุษย์ตั้งแต่กำเนิดนะครับ
เราไม่ได้วางแผนเป็นพล็อตประเภทว่า
วันนี้เราโดนยุบถ้ายุบเมื่อไหร่เราลงถนนไม่มีฮะ
ก็เรารณรงค์การเมืองในพื้นที่แบบใหม่

ผมก็มาทำกับพี่น้องประชาชนก็เท่านั้นเองนะครับ
ส่วนสถานการณ์ บานปลายอะไรต่าง

ว่ามันจะมาจุดติดตอนเอาไอ้กฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนเข้าสภา
นะครับ เหตุการณ์ที่ชิลีไม่มีใครรู้หรอกครับ
เกิดมาจากการขึ้นค่าโดยสารนะครับที่เลบานอนที่ขึ้นกันหมด

หรือแม้กระทั่งกปปสงวดที่แล้วก็ไม่มีใครรู้แล้วมาจุดติดตอนเรื่องเหมาเข่ง
คนที่มีอำนาจจะคาดไม่ออกเพราะเพลิน
มันเป็นธรรมชาติของคนที่ครองอำนาจมายาว
ผมถึงพยายามจะชี้ให้เห็นว่าคนที่ครองอำนาจมายาวเนี่ยต้องฟังเพลง
อย่าไปคิดว่าทุกอย่างจัดตั้งอย่าไปคิดเรื่องนี้
มองให้กว้างจริงว่าประชาชนเขาต้องการอะไร
ถ้าที่ฉันฟังอาจารย์อย่างคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับอนาคตใหม่มาอยู่แล้ว
คืออันนี้ปฏิเสธความรับผิดชอบตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยหรือเปล่าอาจารย์
คือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องไปนำเพราะว่าประชาชนเรียกร้อง
บรรยากาศมันมาสถานการณ์มันพาไปถึงจุดนั้น
แต่เหมือนกับแต่ผมปฏิเสธความรับผิดชอบตั้งแต่แรกเลยนะ
ถ้าสมมุติมีการชุมนุมใหญ่แล้วเกิดความเดือดร้อนอะไรขึ้นมาของบ้านเมืองเนี่ย

คือผมคิดว่าการที่จะมาบอกว่า
อันนี้มันเป็นการมองข้ามสเต็ปไปไกลมากถูกไหม
ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าอย่าดูถูกเสียงของประชาชน
อย่าดูถูกเรื่องความไม่พอใจของประชาชนนะครับ
ประชาชนคนไทยคิดเองได้เขาตัดสินใจได้ว่า
วันนี้มันไม่ไหวแล้วมันถึงจุดที่จะ
ความระเบิดความไม่พอใจออกมาแล้วนะครับ
ผมถึงพยายามพูดมาโดยตลอดว่าเราตั้งพักขึ้นมาเนี่ย
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยความไม่พอใจของคนเนี่ย
มันถูกบรรทอนบรรเทาลงไปได้ด้วยสถาบันการเมืองที่เป็นทางการ
เช่นสภา รัฐบาล

คนที่เขาไม่พอใจอยู่ข้างนอกแล้วเขาจะทำไง
คือพักการเมืองก็ดีผู้แทนรัศดรก็ดี
คือยานพาหนะในการแบกความต้องการของประชาชนไปดันนะครับ
แต่ถ้าคุณทำลายยานพานะนี้ออกไปเนี่ย
แล้วประชาชนจะนั่งยานผ่านะอะไรไปขับเคลื่อนความต้องการของเขา นะครับ
ผมนึกยืนยันมาโดยตลอดว่าระบบรัฐสภาเนี่ยเป็นทางออกที่ดีมาก
เพียงแต่ว่าคุณต้องทำอย่างไรอย่ากำจัดใครออกไป

ผมเดินทางไปไหนมาไหนนี่คุณจอมขวัญ
ตรงกันข้ามพี่น้องประชาชนเดือดยิ่งกว่าผมอีก
อยากจะให้พอได้แล้วอาจารย์ก็รู้อยู่แล้วสู้ในระบบเขาสู้ไม่ได้
ออกมาสู้กับเราดีกว่าเต็มไปหมดเลย
ผมกลับยืนยันมาโดยตลอดว่า ระบบรัฐสภาเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างช้า

ผมถึงพยายามจะผลักดันเรื่องนี้ตลอดเวลานะครับ
คุณผู้ชมคะที่ฉันคุยกับอาจารย์ปียบุตรเหมือนกับตอนคุยกับหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะ
คือ คนนอกอะค่ะมองอยู่แล้วว่าโดนนะคะ
แต่ของจริงรอพรุ่งนี้ช่วงบ่าย
เขาไปทำงานกันก่อนแล้วเขาก็ค่อยมารวมตัวกันที่พักนะคะ
ส่วนจะโดนไม่โดนไม่ทราบพรุ่งนี้ติดตามได้กับอาจารย์สุภาพ
แล้วก็คุณภาคภูมินะคะในช่วงบ่ายก็รายงานเป็นรายการพิเศษเลยนะคะ
เกาะติดแล้วค่ะว่าพักนี้อยู่หรือไป
ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่อุตส่าห์มานะคะ

ไม่รู้เรียกบอกลาหรือเปล่านะคะรอพรุ่งนี้อย่างเดียวค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ